จะพาไปดูเรื่องนี้แล้วช่วยกันตั้งข้อสังเกตมาว่า

เรื่องของเรื่องเนี่ยมีไรเดอร์หนุ่มส่งอาหาร

ปรากฏว่ามีเสียงเรียกสั่งออเดอร์ขึ้นมาเป็นยำในสี่อย่าง
ให้ไปส่งที่บ้านเลขที่นี้ให้ไปส่งที่เบอร์โทรศัพท์นี้
อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังจะนำไปส่งโทรหารปภ อุ้ยเลิกลักเลิกลักแล้วหนึ่ง นะคะเฮ้ยใช่เหรอบ้านเลขนี้บ้านเลขที่นี้เหรอ
บ้านหลังอื่นหรือเปล่าเขานั่งกินเหล้ากันอยู่

ปรากฏว่าพอไปดูที่บ้านนี้จริง
บ้านฝั่งตรงข้ามที่คาดว่าอาจจะมีการนั่งกินเหล้ากันอยู่

คนในบ้านเนี่ยฆ่าตัวตายยกบ้านไปหมดแล้วนะ
คือพอรายเดอร์ไปถึงหมู่บ้านถามรอปภรอ

โอ้โลกลากมาผิดหรือเปล่า
พี่สงสัยไม่ใช่บ้านนี้บ้านนี้ไม่มีคน

เออแล้วก็เล่าประวัติให้พี่รายเดอร์ฟังอะคุณ

บอกว่ารายเดอร์ถ้าคุณมาส่งตามออเดอร์นี้นะ
เพราะบ้านนี้เขามีการอะไรนะ
ฆ่ากันตายยกครัวกันไปก่อนหน้านี้
และนี่เป็นออเดอร์ที่สั่งมาเป็นยำสี่อย่าง

แล้วก็เนี่ยค่ะทั้งยำเนี่ยก็เลยไปหารอปภปุ๊บ

เป็นบ้านที่สั่งเอาไว้ไปพบว่า

ทั้งมืดทั้งเงียบทั้งรกทั้งทึบ

หนุ่มรายเดอร์เจอประสบการณ์นี้คือนายอาร์ตพันภัยโรธอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เขานำเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้เล่าบอกว่า
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนตอนกลางคืนกดรับออเดอร์สุดท้ายก่อนเลิกงานตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ลูกค้าสั่งยำสี่อย่างราคารวมสามร้อยบาทให้ไปส่งที่บ้านหรูแห่งหนึ่ง
ริมถนนพหลโยธินที่คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานี
หลังกดยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วลูกค้าส่งข้อความมาแจ้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์
เข้าใจว่าลูกค้าเนี่ย confirm แล้ว
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปรับอาหารแล้วก็รีบนำไปส่ง
ทีนี้อย่างที่เล่าไปตอนแรกพอถึงหน้าหมู่บ้านปุ๊บแจ้งบ้านเลขที่กับรอปภ.
ส่วนใหญ่หมู่บ้านหรูเนี่ยก่อนจะเข้าในหมู่บ้านได้
ต้องแจ้งเลขที่บ้านรอปภก่อน
นี่ต้องผ่านพี่คนนี้ฮะพี่รอปภฮะ
ปรากฏว่าพอแจ้งเลขที่บ้านไปปุ๊บพี่รปภมองหน้าเลิกลักแล้วหนึ่งครับ
บอกว่าเอ้ยน้องบ้านเลขที่ผิดหรือเปล่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างนะ
เจ้าของบ้านเนี่ยฆ่าตัวตายยกบ้านเพราะว่าติดหนี้จนถูกธนาคารยึด
ลองโทรหาใหม่ไหมเขาก็เลยลองโทรโทรศัพท์ตามเบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ย
ครั้งถูกตัดสายทิ้งค่ะ
รอปภแนะนำว่าคนสั่งอาหารอาจจะเป็นข้างบ้านหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเนี่ยมักดื่มเหล้าดื่มสุรากันเป็นประจำ
แล้วพี่รอปภก็พาหนุ่มรายเดอร์ไปดูถึงหน้าบ้านค่ะ
ปรากฏว่าอ้ายไม่มีใครดื่มอะไรนี่นะมองซ้ายมองขวาเงียบกันหมดเลย
ยกเว้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่กดสั่งอาหารหลอนไง

เจอแบบนี้หลอน เจอสภาพบ้านก็หลอนสิคุณนะ
แต่พี่รายเดอร์ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเรา
บอกว่าจริงเขาไม่เคยกลัวเรื่องผีเลย
ผ่านมาทุกที่นะฮะจะบ้านร้างจะทางรกอะไรต่างนานา
ทางมืดทางเปลี่ยวเขาไปหมดเพื่อไปหาลูกค้า
แต่คราวนี้เขาก็เลยถามไงตอนที่โพสต์ลงในโลกโซเชียล
คุณเชื่อเรื่องลี้ลับไหมผมไม่เคยเชื่อ
ผมยังเจอเลยฟังเสียงพี่เขาหน่อยไหมฮะ

พี่รปภเขาก็ทำท่าทางแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแบบทำท่ามองนู่นมองนี่มองพวกกันเองครับผมเขาก็ถามผมอีกรอบนึงว่า เออไปบ้านเลขที่
เท่าไหร่นะครับ แล้วพี่รปภเขาก็เลยบอกผมว่า เออ น้อง บ้านที่น้องจะไปส่งคือมันเป็นบ้านร้างนะไม่มีคนอยู่มานานแล้วไหนๆก็เข้ามาแล้วผมขอ

บ้านเลขที่สองสามเนี่ยว่ามันเป็นยังไง

พอผมไปถึงปุ๊บบ้านมันก็เป็นบ้านเก่า

ระเกะระกะพื้นเต็มไปด้วยใบไม้อะไรอย่างเงี้ยครับคือ

ผมก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบเก็บภาพ

นี่แหละฮะสุดท้ายเนี่ย

พี่รายเดอร์ก็เลยบอกว่าอ้าวพี่รอปภ.

ที่เขาสั่งมาพี่เอาไปโดปแล้ว
แต่ว่าผมยังติดใจอยู่

คนสั่งออเดอร์เป็นใครกันแน่

ลองโทรอีกสักทีหนึ่ง ลองโทรอีกสักทีนึง
แล้วปรากฏมีเสียงคนรับนะคะเป็นเสียงผู้หญิง

พอรับปุ๊บเงียบไปค่ะประมาณสิบวินาที
แล้วมีเสียงผู้หญิงพูดลักษณะตะโกนออกมาว่า

ทำไงคะ เสียงห้วนๆอะเอาไปทำไม แบบนั้นใช่ไหม

นาการว่าเขาดุค่ะ
ใครเขาฟังพี่รายเดอร์เล่าก็คงคิดว่า
ปลายสายคงเป็นเสียงดุ

น่ากลัวไหมเอาไปทำไม ใช่เลย

ก็เลยถามกลับไปคือผมจะเอาบ้านเล็กที่ครับ

ไม่มีใครตอบแล้วนอกจากเสียงของผู้หญิง
ที่ดุอันนั้น เอาไปทำไม ใช่

คุณคิดว่าเขาจะถามยังไง
สุดท้ายเงียบไปจนรู้สึกไม่ดีอะค่ะ
พี่รายเดอร์แกก็เลยวางสายไป

ไปโด๊ปมาเจอเหตุการณ์แปลกมา

เกิดอะไรขึ้นมีคนแกล้งหรือเปล่า
มีคนแกล้งโทรไปสั่งหรือไม่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
แต่พี่รายเดอร์เขามั่นใจแล้วบอกว่าน่าจะมีคนแกล้ง
ไม่น่าจะใช่เรื่องผีแต่ทีนี้คุยกับรอปภหมู่บ้านหน่อยไหมคุณ
รอปภหมู่บ้านนะฮะก็คือพี่ธวัฒน์สาริโลเนี่ย ค่ะ
เล่าให้ฟัง แบบนี้ครับบ้านหลังนี้คือมีเจ้าของครอบครองอยู่ ค่ะ
แต่ก็ยังจ่ายค่าส่วนกลางกับนิติบุคคลทุกเดือนนะแต่ไม่ได้เข้ามาอยู่เท่านั้นเอง
ผมทำงานอยู่หมู่บ้านนี้มาเกือบสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไรเลย
แม้ช่วงกลางคืนจะเงียบมากเพราะเป็นบ้านเดียวคนก็เลยไม่พลุกพลาด
แต่ส่วนตัวผมก็คิดเหมือนกันรปภคิดบอกว่าสงสัยไร
เดอร์เนี่ยถูกโทรแกล้งมากกว่า น่าจะถูกแกล้งมากกว่าค่ะ
แต่ทีนี้ภาพเหล่านี้ที่พี่รายเดอร์เขาถ่ายไว้แล้วเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย
โอ้โหคนในโลกโซเชียลคนในเน็ตน่ะเขาตาดีนี่ครับ
เข้าไปตรงหน้าต่างเห็นเป็นใบหน้าของเหมือนสิ่งลี้ลับ
เป็นหน้าขาวเห็นครึ่งซีกมีตาโบ๋
เหมือนหน้าคนแล้วก็บอกใบไม้มันปกคลุมมันบังไว้ครึ่งหน้า
แต่ครึ่งหน้าเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากไหม

เงาสะท้อนจากบ้านอีกฝั่งหรือเปล่า
บางคนก็บอกนี่โหอย่าคิดมากนี่เงาสะท้อนจากบ้านอีกฝั่งนึง
ดูก็รู้บางคนบอกแบบนี้นะฮะแต่ชาวเน็ตบางคนก็เชื่อไงบอก
กระจกบานแรกหน้าคนชัดมากเลย

ตั้งแต่ขายันหัวลุกแล้ว สามถึงสี่ รอบเนี่ย
ดูไปสิชั้นสองเนี่ยคือเรื่องนี้มันหาคำตอบไม่ได้จริง
แต่พี่รายเดอร์กับรอปภบอกน่าจะโดนแกล้ง
เขาเห็นตรงกันสองคนก็เห็นตรงกันว่าถูกแกล้ง
หรือไม่ก็โทรแล้วบอกบ้านเล็กที่ผิด
อ่าใช่ ค่ะ อ่า หรือว่าอะไรประมาณนั้น หรือปักหมุดผิด
ใครสั่งไปก็ตรงไปแสดงตัวเนาะ
อย่าให้เขามาแสดงตัวเลย ถ้าเขาไม่ใช่คน
อาจจะเป็นคนไงใครแกล้งก็แสดงตัวออกมา
จะได้ไม่เป็นปัญหาที่ชาวเน็ตเขาพยายามแก้ไขกัน
ใช่ค่ะ จะได้จบไป หาคำตอบไม่ได้จริงๆ